เรามาเปิดบัญชีทรัพย์สินของอาริยาชิสาและสืบสกุลกันหน่อย
แหมสามคนแล้วพวกเราสามคนรวมกันจะสู้นักการเมืองคนไหนได้บ้างไหมคะ
สินของเราเป็นก้อนเล็กนิดเดียว
คือเทียบไม่ได้หรอกนะเพราะระดับพันล้านร้อยล้าน
คนนี้ก็ร้อยล้านคนนี้ก็พันล้าน
แล้วก็ไม่ได้มีแค่เงินไงที่ทำให้เราโอ้โหอาหาร

เพราะว่าเขามีการเปิดบัญชีทรัพย์สิน
ไปหักหนี้สินแล้วเหลือเงินรวมเท่าไหร่

เปิดมาให้ดูกันวันนี้พาดหัวหน้าหนึ่ง

เปิดกรุสมบัติธนทร ห้าพันหกร้อย ล้านบาท
แจ้งอนาคตใหม่กู้หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดล้าน

โอ้โหเรื่องของเงินเรื่องของทอง

เพราะว่าก็เป็นสิ่งที่จะทำให้ประชาชนรู้สึกโปร่งซ้าย
รู้สึกว่ามั่นใจว่าสอสอที่มาทำหน้าที่

ก่อนและหลังทรัพย์สินเขาเป็นยังไง

ปรากฏว่านี่แชมป์รวยสุดนะฮะนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
สสและหัวหน้าพักอนาคตใหม่และคู่สมรส
มีทรัพย์สินกว่า ห้าพัน ล้านบาทนะครับ
อันนี้ก็คือแจงทั้งทรัพย์สิน

ซึ่งถือว่าเป็นสอสอที่รวยที่สุด
ส่วนใหญ่เป็นเงินลงทุนกว่า สามพัน ล้านบาทครับ
สินอื่นที่น่าสนใจอย่างเรือยอร์ชสิบล้านบาท
หนังสือในห้องสมุด สองพัน เล่มมูลค่าหนึ่งล้านบาท
และนาฬิการูอีกหลายรายการที่เหลือก็แจงหมดแล้วครับ
รถจักรยงจักรยานอะไรแจงหมดทุกอย่างนะฮะ
ส่วนสอสอที่ทำให้ฮือฮาและถูกพูดถึงเป็นวงกว้าง
และหลายคนนะก็อยากจะรู้ว่าโอ้โหเหล็กไหลเนี่ยศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหน
โคตรเหล็กไหลกับมหาเหล็กไหลคุณสืบสกุล
ใช่นะครับนั่นก็คือคุณคาทาเทพเตชะเดชเรืองกุล
สสป้ายแดงนะครับจากภักดิ์พลังไทยรักไทย
มีทรัพย์สินอื่นกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาท
โดยมีอย่างที่บอกไปโคตรเหล็กไหลมูลค่าเจ็ดร้อยล้านบาท
มหาเหล็กไหล สามร้อย ล้านบาท
และอุกาบาทหรือว่าอุกามณีดำมูลค่าสิบล้านบาทสาธุนะฮะ ค่ะ
โดยคุณคาทาเทพเนี่ยเล่าถึงที่มาที่ไปของโคตรเหล็กไหลนี่ ค่ะ
บอกว่าเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนคือมีชาวบ้านนำมาให้
เพราะเห็นว่าเป็นคนชอบเดินสายทำบุญน่าจะเหมาะสมกับการครอบครอง
และเมื่อได้มาก็นำมาบูชานะครับ
จนเกิดเรื่องดีมากมายภายในเวลาไม่กี่เดือน
และชีวิตก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีอย่างมากเลย
บอกด้วยว่าเคยมีคนที่ชื่นชอบเหล็กไหลจากต่างประเทศ

ก็เลยตีราคาไว้เจ็ดร้อยล้านนี่แหละนะครับ
แต่ผมไม่ขายนะฮะขายไม่ได้
ของศักดิ์สิทธิ์อะไรดีของดีแบบนี้

คุณคาทาเทพยังทิ้งท้ายด้วยนะครับว่า
พูดไปนะอาจไม่มีใครเชื่อ
ขอให้มาพิสูจน์ให้เห็นกับตาให้รู้กับตัว
แล้วจะได้รู้ว่ามีอะไรที่เคยเห็นอยู่

นี่ปปชเขาอาจจะคำนวณจากทรัพย์สิน
ที่คุณคาทาเทพเขาบอกใช่ไหมเจ็ดร้อยล้านบาทพันล้านบาทเนี่ย
แต่อาจจะไม่ได้คำนวณไปถึงโชคลาภที่คุณคาทาเทพได้มา
สมมุติเหล็กไหลนี้ราคาเจ็ดร้อยล้านบาท
แต่ทำให้เกิดโชคอีกร้อยล้านบาท

คำนวณทรัพย์สินที่จับต้องได้แล้วก็เห็นได้ชัด
มีภาพอยู่ในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ด้วยนะคะ วันนี้ใช่ไหม
กับเหล็กไหลก้อนสามร้อยล้าน อันนี้เหล็กไหลก้อน
เมื่อกี้เหล็กไหลช่อที่สูงหน่อยนะครับ
อีกคนนึงที่น่าสนใจไม่แพ้กัน
คือคุณมงคลกิจสุขสินธารานนท์สสและหัวหน้าภักดิ์ไทย
วิลัยและคู่สมรสมีทรัพย์สินหนึ่งร้อยเก้าสิบสองล้านบาท
ส่วนใหญ่เป็นพระนะคือคุณเต้เขาชอบสะสมพระนะครับ
มีพระเครื่องหายากเช่นพระกิ่งปวเรศทองคำเนี่ย
ก็ราคาเท่าไหร่แล้วล่ะคุณ ห้าสิบ ล้านบาท
พระสมเด็จไกเซอร์ทองคำเนี่ยโอ้โหหลายคนอยากได้นะสามสิบล้านบาท
พระสมเด็จวัดละคังเป็นจากภาคีสี่สิบล้านบาท
พระร่วงรางปืน สิบสอง ล้านบาท มีหนี้สิน สิบเก้า ล้านบาท
แต่คุณเต้เขาบอกโอ้ที่เห็นทรัพย์สินแบบนี้ผมก็แจงไปหมดแหละ
ตู้เย็นเครื่องซักผ้าอะไรในบ้านผมแจ้งหมดเลย

เออให้โปร่งใส นะทีนี้ดูคุณมงคลกิจไปแล้วไปดูอีกคนนึงเป็นดาวสภาเหมือนกัน ใช่ครับ
นางสาวปรินาไกรครุปค่ะสสพลังประชารัฐมีทรัพย์สินหนึ่งร้อยหกสิบเก้าล้านบาท
นี่ไม่น่าตื่นเต้นเพราะว่าครั้งแรกที่เปิดมาก็ร้อยกว่าล้าน
ใช่แต่คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกโรงเรือนไงสิ่งปลูกสร้าง
มีรายได้จากการเลี้ยงไก่หนึ่งร้อยเก้าล้านบาท
เลี้ยงวัว หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท
แล้วก็มีการให้เงินกู้ยืมกับนายกอบตนายกเทศบาล
กำนันอบตข้าราชการอีกหลายคนเนี่ยนะคะ เยอะนะ

ใช่นะครับแต่รวมแล้วทรัพย์สินก็มีทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ล้านบาทนะครับ
ขั้นตอนหลังจากนี้หากปปชมีเหตุสงสัย
ถึงความมีอยู่จริงของทรัพย์สินนั้น
เจ้าหน้าที่ปปชสามารถที่จะขอตรวจทรัพย์สินเหล่านั้นได้นะครับ
รวมถึงการเชิญผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้น
มาตรวจสอบอย่างละเอียดได้ด้วยนะครับ
คุณผู้ชมก็ทำบัญชีทรัพย์สินของท่าน
ลองดูนะฮะว่าท่านมีบัญชีทรัพย์สิน
หรือหนี้สิน บัญชีหนี้สิน
บวกลบคูณหารทำไมบัญชีหนี้สินยอดพุ่งจัง

คือต้องทำไว้จะได้บริหารจัดการได้ถูก
ถูกบัญชีครัวเรือนเอาง่ายก่อนเลยนะคะ

ก่อนที่จะไปดูการบ้านการเมืองเขาเราดูในบ้านเราก่อนนะคะ